บอกได้เลยว่าสวยด้วยเก่งด้วยน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ ต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ

จริงๆก็เก่งนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ย

เอาล่ะวันนี้ราคาจะเป็นประโยชน์กับคุณเฟิร์นมากค่ะ
ถ้าสามารถตอบได้ครบแปดข้อก็คว้าเงินแสนกลับบ้านไปเลย
และถ้าเกิดเราจะได้เงินแสนเราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ค่ะ

บอกได้เลยว่าผู้ช่วยคนนี้เป็นผู้ช่วยที่ชาญฉลาดมากค่ะ

มั่นใจได้เลยว่าคุณเฟิร์นจะได้เงินถึงหนึ่งแสนบาทแน่นอนค่ะ

อยากให้คุณเฟิร์นทายราคาให้ถูกตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อแปดค่ะ
คำถามข้อแรกถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ไหนกันหมดวะเนี่ย ผมนี่เหนื่อย

ก็ ทำเหมือนกันทำด้วยกันช่วยกัน อย่า

เจ๊ไม่อยู่ทำโอ้ย

เอ้า ไหวไหมเนี่ย

โอ้โหเข้าแงบเลยไอ้บอล

ใครเนี่ย ฮะ เจ้านาย
เขามีสิทธิ์พูดไหมเนี่ย
ไม่ดูตำแหน่งนี่ไม่ดูซี

เอ้ย ให้เรียบร้อย อยากตกงานไง ครับครับครับพี่ ขอโทษครับผมรีบทำแล้ว
ให้เรียบร้อยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย พี่ก็เถิบไปดิผมจะเช็ค นี่โดนผู้บริหาร
ยืนบริหารกามอยู่นี่ไง เออ ทำไมกรามแข็งมากไงนะ เนี่ยถ้าอีกครั้งหนึ่งตกงาน เอาใครวะเนี่ย

อ้าวออกแขกเลยเฮ้ยโอ้เป็นหวัดแล้วเป็นหวัดเหรอ

เริ่มต้นมาอาบังนั้นขายถั่ว

แล้วมาเป็นยี่ปั๊วขายโรตี
มุ้งที่นอนหมอนเสื้อผ้าบังก็มี
แต่ใจนี้ไม่ขาย I love you เฉียบคอนโดคอนโด อะไรนะ โอ้ไม่น่าเห็นนั่งเงียบอยู่ข้างหลังเป็นชั่วโมง เอาใหม่ แล้วเอาใหม่ ใหม่ประทับว่าไงเจ๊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

ใช่ มาขายเลยนี่ร้านใช้ของขายเยอะ

ก็เพื่ออยากกินกันเห็นคนไทยชอบกินถั่ว

โอ้บังมาอยู่เมืองไทยมาไหม

วางไม่ถึงห้านาทีหมดเกลี้ยงเลย
โอ้ย
นกพิราบลุงกันจิกเหรอ เอ้าทำไมไม่เล่นกับน้องอย่างนั้นนะ

ก็รู้ว่านกพิราบจิกมดเลย

แล้วพอถั่วหมดนกพิราบก็ลุมจิกหน้าระเบิดนี่ไง

เจ๊ ไม่ใช่เรื่องของเจ๊

อ้าวแล้วไปทำไงต่อ เลยมาปล่อยเงินกู้

มาปล่อยเงินกู้เมืองไทยเป็นไงคนไทยเป็นไงบ้าง

ว้าว

โอ้ยอย่าอย่าเอากลมๆสิบังคิดยา

อ๋อ เบาไหวปะเนี่ย

น เอา อย่าข้ามอย่า

ไป อ๋อ ร้อยยี่สิบบาทมา

หนึ่งหมื่นไป โอ้ยหมื่นสองพันบาทมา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

โดนมือ ว้าว หมูโดนปาก มือมือพอง
อะไรหรือปะดิบอ๋อ

โดนในบริเวณที่กินได้ดิ

อ้าวหมูโดนมือโดนตากโดนลิ้นแล้วโดนคอแล้วตอนนี้บางมันทำอะไร
อีนี่ตอนนี้บัง ได้จะบัง บัง อ๋ออิสลาม เฮ้ยบังอยู่นี่เอา บัง บัง ไม่มึงอะบัง
มึงก็มายืนลอยหน้าใกล้ๆเนี่ยเขาไม่เห็น เออ
นี่สงสัยนะเห็นคนอินเดียเยอะเนี่ยบางทีเขาเรียกอะในห้างบ้างล่ะบังบ้างล่ะ
ไอ้ ในห้างกับนอกห้างนี่เหมือนกันไหม อ๋อเหรอ ไม่เหมือนกัน เออ ไม่ เหมือนกันจริงๆเอาอีก แล้ว
ในห้างเป็นไง ในห้างเย็นนอกห้างร้อน
เอาไม่ใช่นะฮะแบบว่าบางคนรวยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ บางบางสงสัยอะอินเดีย เวลาใช่ทำไมต้องใช่
ยักหน้าตลอดเลย เวลาไม่ใช่ทำไมต้อง เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนประเทศบาง อ๋อ
ต้องยักหน้า ส่ายหน้าตลอด ใช่ถ้า ใช่ถ้าใช่ ใช่ ถ้าใช่อะ
โอ้อีนี่ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ ถ้าใช่ถ้าไม่ใช่ ต้องส่ายหน้าตลอดไม่ว่าจะทำอะไรต้องส่ายหน้าตลอด
โอ๊ยเมื่อก่อน ขายถั่วแล้วร่ำรวย
ตีสายไหม เป็นไง อ่าฮะ อ่าฮะใช่ อุ้ยร่ำรวยมากเลย กำไรดี เลยไปทำเครื่องประดับ

ทิประดับมุกกับปุประดับพลอย

ขายหิบประดับมุกกระปุกประดับพลอย

ประดับพุทธประดับพลอย หูกูไม่ดีหรือเปล่าวะ ฟัง
พูดไม่ชัดบางโทษที มืดแล้วเริ่มมาแล้ว รวยเลยเนี่ยรวยเลย รวยเลย แล้วตอนนี้บังบังบัง
ต้องการมาที่ร้านฉันต้องการอะไรเนี่ย

อ้าว มาขายถั่วก็ไปขายสิ

แล้วก็อยากจะขายถั่วต้นทุน

ไปเป่านี่เป่าปี่ให้งูขึ้นอะไรไม่มีเหรอ

ต้องให้คุณโรเบิร์ตสอนการเป่าปี่อะ

อีนี่เป็นกวานกวานขึ้น

พอตำรวจขึ้นอีทีนี้ปีไปทางนี่บังไปทาง

มาซื้อถั่ว คุณมาซื้อถั่วร้านฉัน ใช่

แถวไหนอะ อ๋อ ที่เดิม เสาชิงช้า

งอกไอ้แก่แล้วไม่งอกไง

อันนี้ถั่วมันม่วงราคาถูกที่สุด

อันนี้ดีกว่าโกแก่เหมือนกัน
แต่ว่าเป็นรสราเมงครับผม

แล้วสรุปถั่วโกแก่ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
เฮ้ย แล้วตกลงถั่วแบบสามแบบเนี้ยแบบไหนราคา

ลูกค้าคนนี้เข้ามาทีไร
มุกแพลวตลอดเลยนะครับเนี่ย
แต่ตอนนี้น่าเสียดายที่เวลาหมดสักก่อน
ต้องมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้า
และตอนนี้ก็ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกตอบคำถามกันเถอะครับ

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารซูกิชิสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด หนึ่ง
ต๊อกโปกิอบชีสรสเผ็ดสไตล์เกาหลี
ไก่เผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์เกาหลี
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ไม่ใช่ต้นมะขามจะมาขูดหาเลขอะไรกันเนี่ย

ไม่ให้กอปลวกโถมาขูดอยู่ได้บ้าเปล่า
แค่หัวก็พอแล้วแม่ขูดยันฟัน